สำหรับความคิดเห็นเกี่ยวกับร่างรัฐธรรมนูญมีออกมาเรื่อยๆ
ล่าสุดค่ะเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีนะคะพลเอกชวลิตยงใจยุทธค่ะ
โดยบอกว่าไม่เห็นด้วยนะคะสำหรับกรณีที่บอกว่าคสช.จะอยู่รักษาก่อนรักษาการก่อนนะคะในช่วงของการเปลี่ยนผ่านค่ะ
ใช่ครับรวมทั้งมีการเรียกร้องให้คอสชนั้นมีการคืนอำนาจนะครับให้กับคณะกรรมการกลางต่างๆครับ
พร้อมทั้งเร่งรัดให้เกิดการเลือกตั้งให้ได้ภายในปีนี้ครับ
พลเอกชาวลิตยงใจยุทธอดีตนายกรัฐมนตรีเปิดบ้านพักส่วนตัวในซอยปิ่นประภาคมจังหวัดนนทบุรีนะครับ
แถลงข่าวถึงสถานการณ์บ้านเมืองโดยแจกจดหมายเปิดผนึกกับสื่อมวลชนว่า
เป็นการยากที่คณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคอสชและรัฐบาลจะแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น
และรุมร้าวในขณะนี้ได้ทั้งปัญหาทางเศรษฐกิจความยากจนของประชาชน
เนื้อหาในร่างรัฐธรรมนูลที่ได้รับการต่อต้านอย่างหนัก
และถูกกดดันไม่ยอมรับจากต่างประเทศ
ดังนั้นคอสชต้องเสียสละอำนาจโดยเร็วส่งต่อภาระหน้าที่ให้กับคณะกรรมการกลาง
ที่จะมาจากภาคส่วนต่างร่วมกันจัดการเลือกตั้งทั่วไปให้ได้ภายในปีนี้
เพื่อให้มีรัฐบาลพลเรือนจากการเลือกตั้งของประชาชนทำหน้าที่แก้ปัญหาต่อไปครับ
ตอนมาได้ดอกไม้ ตอนไปได้คนอิฐทุกที พลเอกชวลิตยังระบุว่าไม่ควรให้ความสำคัญกับรัฐธรรมนูญมากเกินไปครับ

เสมอภาคบังคับใช้กฎหมายที่เป็นธรรมและปกครองโดยรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง
แล้วก็ไม่จำเป็นที่รัฐบาลคอสชจะต้องอยู่ต่อในช่วงระยะเปลี่ยนผ่าน ห้า ปี
หรือกำหนดยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี เพราะไม่เหมาะสมต่อสถานการณ์ในอนาคต
แต่ควรส่งต่อให้กับรัฐบาลพลเรือนที่มีประสบการณ์
พร้อมขอให้คณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญช่วยกันร่างรัฐธรรมนูญไม่ให้ถูกฉีกอีกครับ